เรื่องก็มาจากเนี่ยค่ะนางเอกกลิ่นหอมชวดวิวา
ครอบครัวไฮโซเบรกให้รอข่าวดีรอบสองพี่ชายก่อน
ซึ่งหวยก็ไปตกที่มิ้นท์ชะลิดา

มิ้นท์กับภูผาซึ่งเป็นน้องชายของคุณสงการ
ยังไม่แต่งจ้าใช่
หวยก็เลยไปตกกันต่อที่สงการค่ะ
คือดิฉันก็ไปบุกเขาใหญ่เข้ามาไปงานวิ่ง
ก็เลยต้องถามนะคะสักเล็กน้อยเนี่ยร้านกาแฟเขาเลยนะคะ

พูดกันตรงก็คือก็สลับกันกับนักข่าว
สมมุตินะคะอยู่ร้านกาแฟคุณแมทอยู่ที่วิ่ง
นักข่าวอยู่ที่วิ่งคุณแมทอยู่ที่ร้านกาแฟ

เป็นเหมือนอารมณ์คุณนายโบนันซ่ามาดูกิจการนิดนึง

ไปฟังคุณสงการเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ

จัดไปเลยค่ะแต่งรอบสองไหมเนี่ย
เคลมเก่งอีกแล้วที่แรกเนี่ย มีข่าวเลยว่าคุณการจะแต่งงานนี่ตกใจมาก ยัง เหรอ
ยังใช่ไหมคะ ยังทำงานอยู่ ยังครับยังครับ ยังต้องต้องเอาตัวเองให้ดีให้
นิ่งๆก่อนนะ หมายถึงธุรกิจใช่ไหม คะ ถูก ต้องครับ รอฟังเต็มๆเรามีสกู๊ปกับบันเทิง

ของเรานะคะคุณสงการแล้วก็ร้านกาแฟเมนู
ไหนที่แบบแมทชอบทานหวานกันขนา
ไหนตามติดกันได้นะคะ แจ๊คก็ออร่ามา

อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ดิฉันน่าจะไปช่วยขุดดินให้น้องหมาเขา
อยู่หมาเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วที่ไปมามีอะไรแบบลับๆ
เมนูไหนที่แบบแม่ชอบทาน